คุณผู้ชมมาว่ากันด้วยเรื่องของการจอดรถขวางทางเข้าออกบ้านค่ะ
อันนี้เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่นนทบุรีนะคะ
คนที่เขาถูกรถจอดขวางหน้าบ้านเนี่ยนะเขาบอกอยู่ตรงกันข้ามกัน อืม
เป็นมานานจนขายบ้านเลยแล้วกัน
อยู่ไม่ไหวแล้วติดป้ายแบบนี้เลยหน้าบ้าน
ใครอยากซื้อมาซื้อนะใครอยากเช่ามาเช่านะไม่อยู่แล้วเข้าออกบ้านลำบากมาก
บ้านฝั่งตรงกันข้ามชอบเอารถมาจอดหน้าบ้านแล้วเขาก็เข้าออกยากเขาบอกแบบนี้ค่ะ
คือประตูมันตรงกันพอดี เพราะฉะนั้นถ้าบ้านใดบ้านหนึ่งถ้าไม่ได้จอดรถ ใช่
เยื้องประตูนะแล้วจอดหน้าประตูบ้านเลยนะ อีกหลังนึงเขาถอยเข้าถอยออกไม่ได้
ใช่พอจะเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเนี่ยมันลำบาก ก็เลยติดป้ายแบบนี้เลยอะค่ะ ใช่ อ่านี่เห็นไหมหลังซ้ายมือที่มีจานดาวเทียมเนี่ยคือบ้านที่เขาบอกขาย หลังขวามือที่มีธงสีฟ้าๆติดอยู่ปักอยู่เนี่ย อืม
อันนี้คือบ้านของคู่กรณีประตูบ้านเขาตรงกัน อ่า ค่ะ แต่ก็ดูลองสังเกตบ้านอื่นนะคะที่เขา จอดรถหน้าบ้านลองดูว่าคือพอจอดแล้วเนี่ยมันก็ครับ อืม
ครึ่งทางเลยนะครึ่งถนนเลยอะ บ้านอีกฝั่งนึงมันอาจจะแบบเลี้ยวยากเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก
ดูเหมือนกว้างนะ สมมุตินะถ้ารถกระบะคันสีดำนะ ถอยหลังมาแล้วมาจอดประตูหน้าบ้านของคู่กรณีของบ้านที่เขาบอกขายอะ
บ้านที่เขาบอกขายเขาถอยเข้าออกบ้านไม่ได้ นะ ซึ่งเขาเจอปัญหาก็คือว่าบ้านคู่กรณีอะ จะมีรถมาจอดหน้าประตูบ้านของ ของของคู่กรณีเขา เขา บอกเลี้ยวยากจริง ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือหมู่บ้านพบสุขอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ นายมานิตโสภาเลิศอายุสามสิบสามปีเขาบอกว่าเขาได้รับความเดือดร้อนหนักมาก อืม
สาเหตุที่ประกาศขายเลยนะก็เพราะว่านางกิ่งแก้วพรงูเหลือมอายุหกสิบปีเพื่อนบ้านเขาเอารถยนต์มาจอดขวางหน้าบ้าน
ตัวนายมานิตบอกว่าเข้าออกบ้านไม่สะดวกเลยเพราะว่าประตูบ้านอะตรงกันถ้ารถอีกฝ่ายเขาจอดแบบหน้าบ้านพอดีเขาเลี้ยวเข้าออกยากมากเลย
ช่วงแรกแก้ปัญหาด้วยการไปเรียกค่ะ ไปเรียกบ้านตรงข้ามว่าเออขยับรถหน่อยก็เรียกอยู่ไม่นานแต่ช่วงหลังเรียกก็รอนานกว่าจะมาขยับรถให้อะไรแบบเนี้ยอีก ฝ่ายจะอ้างว่ากินข้าวอยู่อาบน้ำอยู่ทำธุระอยู่คือไม่ได้เรียกปุ๊บขยับให้ปั๊บอะ เขาบอกเขามี ปัญหาหลายครั้งแล้วเคยคุยกันแล้วก็ไอืมอืม อืม ม่เป็นผลก็เลยเอางี้แล้ว

ลำบากมากไหมผมว่าไม่ค่อยสะดวก
เขาจะจอดรถหน้าบ้านเขา ซึ่ง จะเหลือที่ให้รถผ่าน
ผ่านตรงบริเวณหน้าบ้านผมได้ แต่ไม่พอให้ผมเลี้ยวเข้าในเข้าในตัวบ้าน
ซึ่งเวลาผมจะเข้าจะออกผมต้องเรียกเขา
ใช้เวลาในเรียกในการนานขนาดไหน อืมแรกแรก
แรกไม่นาน แรก เรียกปุ๊บเขาแทบจะออกมาทันที
แต่พอระยะเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้า ก็เริ่มช้าลงช้าลง
บางทีก็เป็นเหตุผลที่เราฟังแล้วรู้สึก ไม่ค่อยดี
ก็คือกินข้าวอยู่อาบน้ำทำธุระสิบครั้งได้
ทั้งคุยดีแล้วก็ทะเลาะด้วย ทั้งมีตำรวจมาคุยด้วยกันแล้ว
ก็ไม่ได้รับการแก้ไขก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิม
จนเราทนไม่ไหวเองพยายามหลีกเลี่ยงเขา
ถ้าเขารถรถยนต์เขาจอดหน้าบ้านเราจะพยายามใช้มอเตอร์ไซค์แทน
แต่บางอย่างบางวันเราต้องจำเป็นต้องใช้รถยนต์จริง
ซึ่งเราก็ จะพยายามเอารถเอารถยนต์ออก
หรือ ต้องต้องพยายามแบบขยับเข้าขยับออกหลายครั้งมาก
แล้วก็เสี่ยงที่จะชนรถเขา
นายมานิดคนนี้เขาบอกว่าจริงแล้วย้ายออกจากบ้านหลังนี้มาสองเดือนแล้วนะคะ
ย้ายไปอยู่แถววิภาวดีแต่ที่ออกมาจากการเรื่องนี้
เพราะไม่อยากให้คนที่มาซื้อบ้านหลังนี้ต่อหรือว่ามาเช่าต่อ
เจอปัญหาเหมือนตัวเองไง ก็เลยบอกว่าคือเป็นห่วง
เอาให้มันจบดีไหมเคลียร์ให้มันจบก่อนดีกว่า อืม
นางพันนีวิริยาปภากรอายุห้าสิบแปดปีคนนี้
บ้านติดกันกับบ้านของคุณมานิดนะคะ ครับ
เขาบอกว่าเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะ
อยู่บ้านหลังนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาอะไรจนบ้านของนางกิ่งแก้ว
ที่อยู่ตรงกันข้ามนี่แหละเอารถมาจอดหน้าบ้าน
แปลว่าบ้านของนางกิ่งแก้วเนี่ยทำให้บ้านของคุณมานิด
บ้านของคุณพันนีได้รับความเดือดร้อนอย่างน้อยสองหลังละ
ณตอนนี้ เยื้องกันถูกเนี่ยค่ะ เขาอยู่เยื้อง
เขาก็บอกว่าบ้านของนางกิ่งแก้วเนี่ย
เอารถมาจอดหน้าบ้านบ่อยเธอก็เข้าออกบ้านลำบาก
พอไปคุยไปขอความร่วมมือว่าเอารถไปจอดตรงอื่นได้ไหม
จอดริมถนนในซอยในหมู่บ้านได้ไหม
คุยแล้วก็ไม่เป็นผลอีกฝ่ายนึงก็จะโต้กลับมาว่า
ก็จอดหน้าบ้านของเขาเองเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร
ก็หน้าบ้านเขาอะอะไรแบบนี้
คุณพันนีก็เลยบอกว่าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งทางกรรมการหมู่บ้านแล้วนะคะ
ให้ช่วยแก้ไขแต่กรรมการหมู่บ้านก็ทำอะไรไม่ได้
เธอยังบอกด้วยว่าบ้านเธอมีรถสามคันก็ไม่เคยเอารถมาจอดหน้าบ้านคนอื่นนะ
เพราะว่าเขาก็นึกถึงเพื่อนบ้านกลัวว่าเพื่อนบ้านจะเข้าออกลำบากอะค่ะ เราจะเรียกเขาอยู่
เวลามันเป็นไปไม่ได้เนาะ บางวันเราเราเหนื่อยเราล้ามาเราจะต้องมานั่งเรียกเขาแล้วเวลาเรียกเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะรีบนะไม่ใช่ว่าเขาจะรีบมา มาเปิดให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรอเขาก็จะอ้างว่าหน้าบ้านเขาเขาจะจอดก็คือก็คือแก้ไขที่เขาแหละเนาะเขาแค่เอารถเข้าบ้านหรือว่าเอารถมาจอดริมถนนนิดนึง
เราก็ไม่มีปัญหาแล้วเราก็อยู่กันมานานเนอะ
เราก็อยากไม่อยากมีปัญหา
เราก็บอกเขาว่าเอารถเข้าบ้านนะเราจะได้
เราจะได้เข้าออกสะดวกสบายทั้งสองหลังเลยอะไรอย่างนี้
หรือไม่ก็มาจอดถนนเมนซึ่งคนอื่นเขาก็จอดกันเยอะแยะ
แสดงว่าเพื่อนบ้านสองหลังพูดตรงกัน

เราก็ต้องไปคุยกับบ้านหลังที่เป็นปัญหาดีกว่าเนอะ

นักข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปคุยกับนายภูลพรงูเหลือม

เป็นสามีของคู่กรณีก็คือสามีของนางกิ่ง
ก้วที่บ้านอยู่ตรงกันข้ามเนี่ยนะคะที่เป็น ปัญหาเนี่ยแหละค่ะ อืมครับ
นายภูลบอกกับนักข่าวของเราว่า
รถที่จอดหน้าบ้านที่เป็นปัญหาเนี่ยรถลูกสาวผมเอง ใช่ อ๋อเหรอ
ก็ยอมรับว่าจอดขวางบ้านคนอื่นจริง
แต่ไม่ได้จอดค้างคืนนะ จอดครั้งหนึ่งก็แป๊บเดียว สองสาม ชั่วโมงเอง
อืม ไม่ได้มาบ่อยด้วยลูกสาวอะนานๆจะมาทีเดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้น
แล้วทำไมเพื่อนบ้านถึงจะเดือดร้อนถึงขั้นต้องขายบ้านทิ้ง
เนี่ยนายภูลก็เลยบอกว่าพอเพื่อนบ้านมาแจ้งว่าเลื่อนรถหน่อย
เขาก็เลื่อนให้ตลอดนะ ที่ต้องเอารถมาจอดหน้าบ้านเพราะในบ้านจอดไม่ได้
มีของวาง มีของวางอยู่ค่ะ อ๋อเหรอฮะ
จอดรถไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าแบบนี้เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้
เดี๋ยวจะเอาของออกเดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวจะให้จอดรถในบ้านแล้ว

บ้านของเรานี่คือไม่สามารถที่จะเอารถเข้าไปจอดข้างในได้ใช่ไหม
ตอนนั้นมันมีของเอาเอาจอดไม่ได้ครับ ของที่ไปขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ซื้อฝรั่งมาไว้ไปขายไง
แล้วลูกสาวก็ไปทำงานนานมาที ในส่วนของเราเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงอะคุณลุง
มาก็เอามาจบเมื่อคืนนี้แล้ว ค่ะ
คือก็ตกทางคุณลุงเองก็ตกลงว่าก็เดี๋ยวจะเอารถเข้ามาเก็บในบ้านใช่ไหมคะ
บ้านแบบนี้กันหมดทำไงคือของเต็มต้องเอารถไปจอดหน้าบ้านกันหมด
อืมไม่ยุ่งกันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ ค่ะดีแล้วค่ะคุณลุงค่ะ
ก็จัดการให้ จบเนาะปัญหานะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยครับ
ทางตำรวจสพปะเกร็ดคณะกรรมการหมู่บ้าน
เขาก็มาตรวจสอบค่ะแล้วก็มาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนี้
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเจ้าของบ้านที่จอดรถขวางทางเข้าออก
ข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญและจอดรถกีดขวางนะคะ
เปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยแล้ว และทางที่ดี ก็ อืม
เอาของออกเถอะค่ะ ที่จอดรถของคุณอะ ครับ
แล้วก็เอารถไปจอดในที่จอดรถดีกว่าค่ะ เพราะฉะนั้น
อย่าไปคิดว่าก็หน้าบ้านฉัน ฉัน จะจอด ฉัน จะวางอะไรก็ได้อืม ส่วน ใหญ่จะเป็นแบบนี้ไง
ก็หน้าบ้านฉันทำไมฉันจะจอดไม่ได้ล่ะ ไม่ได้ฮะ
กีดขวางทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
นี่ถูกดำเนินคดีได้นะเนี่ยถูกเปรียบเทียบปรับได้
แล้วอย่าลืมว่าเขตพื้นที่ของบ้านคุณเนี่ย